นี่ค่ะเป็น เรื่องของคนรักกันแต่เอ๊ะทำไมฝ่ายชายไปมีกิ๊กแล้วพาผู้หญิงขึ้นห้องล่ะ ครับ
ฝ่ายหญิงเขาไปทำโอทีอยู่คุณผู้ชมฝ่ายชายพากิ๊กขึ้นห้องแล้วมีคนไปฟ้องฝ่ายหญิง
ทีนี้ก็ทะเลาะกับฝ่ายชายค่ะทะเลาะกันในโทรศัพท์นี่แหละ
ไปไปมามาฝ่ายผู้หญิงนะไม่ยอมกลับห้อง ไป ใช่ไปนอนพักบ้านเพื่อน ไม่อยาก กลับ
จะพักจิตพักใจแต่ฝ่ายผู้ชายตามมาถึงห้องเพื่อนแล้วรุมทำร้าย
โอ้โหเธอน่วมเลยเหมือนกันนะคะเดี๋ยวดูสภาพเธอหน่อยนะ เออ
ตอนที่เขาไปเห็นเนี่ยนะคะตอนไปช่วยเหลือเนี่ย ตอนที่ช่วยกันนะคุณนะ
เพื่อนก็ต้องช่วยประคองบีบนวดแบบนี้นะคุณนะ
แล้วก็น้องเขาหายใจแบบเฮือกเฮือกอะคุณ คือเหมือนกับชักเกร็งใช่ไหม
เนี่ยอาการเธอเป็นแบบนี้เลยค่ะกู้ชีพโรงพยาบาลรามาธิบดีจักรินนฤบดินทร์
ก็ไปช่วยปฐมพยาบาลก่อนผู้หญิงคนนี้สภาพเธอก็โดนหนักอยู่เหมือนกันนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หมู่บ้านเอื้ออาทรเมืองใหม่บางพลีโครงการสี่
ที่บางเสาธงสมุทรปราการ ห้องที่เกิดเหตุเนี่ยตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเนี่ย
ผู้หญิงคนนี้นางสาวสุธิชาสุภาวงศ์อายุยี่สิบสามปี
หน้าบวมช้ำปากแตกชักเกร็งอาเจียนด้วยค่ะ
เมื่อกี้เห็นเพื่อนๆช่วยกันบีบช่วยกันนวด นี่ตอนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยใช่ฮะ
นำตัวเธอออกมานะโอ้ยก็ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลบางบ่อค่ะ
ถามเพื่อนหน่อยเพื่อนเล่าให้ฟังว่าเมื่อวันที่สิบห้าเนี่ย
ตัวนางสาวสุธิชาเนี่ยนะไปทำงานทำงานกะกลางคืน
แล้วพอเลิกงานคือก็มีทำโอทีต่อนั่นแหละค่ะ
เลิกงานอีกทีหนึ่งตอนเช้าเข้าสู่วันอาทิตย์ละ
เช้าวันอาทิตย์ที่สิบหกก็เพื่อนเนี่ยไม่กลับห้องไปอยู่กับแฟนนะ
แต่ว่ามาหาเธอที่ห้องพักแล้วเพื่อนเล่าให้ฟังว่ายังไง
ว่าสามีอะพาผู้หญิงมาที่ห้อง ซึ่งช่วงนั้นน่ะ
ตัวของนางสาวสุธิชาไปทำงานล่วงเวลาไง
แล้วถามว่านางสาวสุธิชารู้ได้ยังไง
ก็เพื่อนที่อยู่ข้างห้องเขาเห็นพฤติกรรมของสามี
ก็เลยโทรมาบอกโทรมาฟ้อง
เห็นว่าสามีของพาผู้หญิงเข้าห้องนะ
ใช่ค่ะทีนี้ตัวนางสาวสุธิชาโทรไปหาสามีแล้วนะ

พอเลิกงานตอนเช้าปั๊บไม่กลับไปละ
ไม่อยากเจอหน้าสามีมานอนห้องเพื่อนดีกว่า

แต่ปรากฏว่าพอเย็นวันนั้น
ฝั่งสามีมาเคาะประตูห้องเพื่อนไงคะ
พอเปิดประตูเสร็จปั๊บเจอฝ่ายหญิงอยู่ใช่ไหม
โอ้โหจิกตบต่อยเตะ

เพื่อนฝ่ายหญิงยังงงเลยยังสงสัยอยู่เลย
ตัวผู้ชายเองไปทำผิดไปมีกิ๊กพากิ๊กเข้าห้อง
แล้วอยู่มาทำร้ายร่างกายแฟนตัวเองทำไม

พยายามห้ามหมดเลยนะห้ามปรามหมดเลย

แล้วเพื่อนก็เลยทำยังไงก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ค่ะ
ฝั่งผู้ชายน่ะบอกว่าเดี๋ยวจะไปเอาเอกสาร
เอาเอกสารของฝั่งแฟนเขาเอามาให้เจ้าหน้าที่
แล้วหลังจากนั้นหายไปเลยนะผู้ชาย
แฟนหนูบอกว่ามีคนมาหาเขาก็เปิดประตูเข้ามาแล้วเขาก็เตะเลยเตะที่หน้าแล้วน้องเขาก็ดึง เรื่องของเรื่อง ก็ทะเลาะกันมาบ้าง
กันในโทรศัพท์มาแล้ว ทีนี้น้องเขาก็เลยไม่อยากกลับห้อง

ก่อนเพราะว่าถ้าถ้าไป

ทีนี้ไม่ทันแล้วแฟนเขามาก่อนไงแล้วแฟนเขาก็ไม่พูดเลยนะซ้อมอย่างเดียวเลย
ไม่มีใครห้ามเลยเหรอ ห้ามห้าม

พูดอะไรเลยนะซ้อมอย่างเดียวเลยนะฮะ
จนบาดเจ็บขนาดนี้นะครับ
ส่วนคนในข้างห้องอีกคนนึงนะคุณนะ

บอกว่าโอ้โหพอรู้ว่ามีหญิงสาวถูกทำร้ายนะ

ก็พบผู้บาดเจ็บมีอาการชักเกร็งแล้วตอนนั้นนะคุณ
หงิกเท้าหงิกตัวเกร็งหมดเลย
ดิ้นทุรนทุรายอาเจียนออกมาด้วย
แสดงว่าโดนซ้อมหนักหน้าบวมตุ๋ยเลยนะฮะ
แล้วก็มีเพื่อนซึ่งเป็นผู้หญิงให้การช่วยเหลืออยู่ใกล้นะครับ
ตัวนายแมนเองก็รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้เข้ามาช่วยเหลือนะครับ
ขณะนั้นเห็นสามีของผู้บาดเจ็บ
ผู้ชายคนที่ทำร้ายร่างกายผู้หญิงนี่แหละ
ยืนดูอยู่นะดูอยู่เฉยเลยนะฮะ
ได้ข่าวว่าเขามีการทำร้ายร่างกาย
ทีนี้ผมก็เลยขึ้นไปดู
แล้วก็เจอแฟนเขายืนอยู่บนหน้าห้องนั่นแหละ

แต่แฟนเขาก็สงบแล้วก็คืออยู่เฉยแล้วอยู่ตรงหน้าห้องนั่นแหละ
แต่คนเจ็บก็เหมือนกับไม่ไม่รู้สึกตัวแล้ว
ครับก็เลยเริ่มเกร็งแล้วเริ่มแบบ

นี่ไงมือเท้าเกร็งหมดแล้วเนี่ยนะคะ
ซึ่งทางตำรวจสภบางเสาธงบอกว่า

นางสาวสุธิชาเนี่ยนะคะอาการดีขึ้นก่อน

ตำรวจบอกว่าพร้อมที่จะรับแจ้งความแล้วก็
เหตุเนี่ยนะมาสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมาย
ก็ต้องโดนข้อหาทำร้ายร่างกายต่อไปด้วยนะคะ